ทีนี้เราตามกันต่อนะคะความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายไปถล่มด้วยอาวุธสงครามที่จุดตรวจชรบ ลำพญาจังหวัด ยะลา ยะลา
นะคะนี่ค่ะประนามโจรใต้ฆ่าผู้บริสุทธิ์ถล่มชาวบ้านดับสิบห้าศพ
แม่ทัพภาคที่สี่นะคะพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์บอกว่า
การฆ่าผู้บริสุทธิ์ครั้งนี้มากถึง สิบห้า คนเนี่ย ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ สิบห้า ปี ตั้งแต่ปี สี่เจ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ยอืม
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วผู้บริสุทธิ์เนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละค่ะ
คุณผู้ชมกลางวันไปทำงานกลางคืนเสียสละมาเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจตรงนี้
แล้วสุดท้ายค่ะผู้ก่อเหตุคนร้ายใช้อาวุธสงครามมาถล่มแบบนี้นะคะครั้งนี้ถือว่าสูญเสียเยอะมาก
เพราะผู้บริสุทธิ์ตายไปสิบห้าบาดเจ็บอีกห้าคนนะคะจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณจุดตรวจ
ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบบ้านตะวันออกหมู่ห้าตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา
คนร้ายใช้อาวุธสงครามบุกยิงถล่มผู้บริสุทธิ์เนี่ยนะคะเสียชีวิต สิบห้า ราย ได้รับบาดเจ็บ ห้า คน
เมื่อวานนี้ทั้งสามฝ่ายค่ะตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองก็ลงพื้นที่นะคะ
บูรณาการทำงานร่วมกันไปปิดล้อมตามล่าคนร้ายเพื่อจับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารฝ่ายปกครองเมื่อวานนี้ฝ่ายตำรวจนำโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็สั่งกำชับตำรวจให้เร่งติดตามคนร้ายมาลงโทษโดยเร็ว
พบตรบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอย่างหนัก
เพื่อวิเคราะห์ว่ากลุ่มร้ายเนี่ยกลุ่มคนร้ายเนี่ยเป็นกลุ่มไหนอย่างไรทำงานกันอย่างไร
เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้ก็จะมีการปรับแผนเรื่องของการดูแลความสงบในพื้นที่
ให้รัดกลุ่มมากยิ่งขึ้น เราไปพูดคุยกับอีกหนึ่งคนนะคะ
พลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่บอกว่า
ก็ต้องมีการทำงานร่วมกันกับฝ่ายตำรวจในการที่จะตรวจตราเรื่องของความเข้มงวดให้มากขึ้น
อีกคนหนึ่งนายธนงไหมเหลืองเป็นนายกอบตลำพญาเล่าบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือตัวเองออกไปซื้อของ
สักประมาณสิบนาทีหลังจากนั้นก็ได้รับโทรศัพท์จากชุดชรบ
ว่ามีคนร้ายโจมตีฐานพอกลับมาถึงที่บ้านที่จุดตรวจนะคะก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตหลายคน
ส่วนสาเหตุที่ถูกโจมตีเชื่อว่า เป็นเพราะว่าที่ตั้งของจุดตรวจเนี่ย
มันเป็นพื้นที่ที่เป็นจุดอ่อนเป็นจุดเสี่ยงลักษณะทางภูมิประเทศเนี่ย
คือเป็นแอ่งกระทะ มีทางเข้าออกได้สองทาง และทั้งหมดเนี่ยถูกโอบล้อมด้วยป่ายาง
สวนยางพาราเพราะฉะนั้นแล้วจุดที่ตั้งนี่
นักข่าวของเราลงพื้นที่ด้วยนะคะ คุณวิมลวัน
ใช่ค่ะลงพื้นที่ไปดูด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยง่ายต่อการถูกโจมตี
ยอมรับเลยนะคะคุณธนงยอมรับว่าครั้งนี้รุนแรงมากในรอบหลักสิบปี
เสียเยอะนะ ทีนี้คือต้องบอกว่าไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากเท่าไหร่นักเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานที่วัดสิริปุญญามราม
ชาวบ้านในตะบนลำพญาและครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แล้วก็คนที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เนี่ยไปรวมตัวกันคุณผู้ชม
ไปแสดงพลังไม่เอาความรุนแรงอืมนะ
หลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทำให้ชาวบ้านรู้สึกคือมันหดหูทั้งหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ มันมันเศร้าเสียใจมันสลดทั้งหมู่บ้าน

นางสาวธิดารัฐยอดแก้วเป็นบุตรสาวของหนึ่งในชุดชรบที่เสียชีวิต

พ่อกับแม่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่จนวันสุดท้าย

ยิงจนหมดแม็กซ์แล้วตัวเองก็จบชีวิตตรงนั้นเลย
กับแม่เป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละค่ะ

มาช่วยดูแลความปลอดภัยของชาวบ้าน

ถูกต้องไปฟังเสียงคุณธิดารัฐกันหน่อย

มันด้วยความรู้สึกลึกยังไงก็ไม่รู้

แต่อยู่เมื่อวานแกก็เรียกเข้าไปดูทีวี

แล้วเดี๋ยวก็ลงไปนอนตรงกลางระหว่างแกสองคนนะคะ

ลูกเด็กก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า

ซึ่งซึ่งก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้

จับพิกัดได้ว่ามันดังมาจากทางไหน
ทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ตั้งแต่รู้ว่าเป็น
เป็นที่ป้อมนั้นก็คือเดิน

เขาเสียใจรู้เลยว่ามันต้องเกิดเหตุนั้นแน่นอน
เพราะว่าสมาชิกทุกคนอยู่ที่นั่นหมดเลย

ภูมิใจในตัวพ่อที่ได้ยิ่ง
ได้ยิงปะทะได้สู้กับเขาอย่างนี้
มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะคนที่รอดชีวิตมาก็เล่าให้ฟังว่า
พ่อได้ใช้ปืน ยิงปะทะแล้วก็ต่อสู้กับเขาจนหมดแม็กซ์
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่ต้องสูญเสียด้วยนะคะ
จริงแล้วเราเกิดใต้ร่มไทยรงพื้นเดียวกันนะคะ
ไต รงผืนเดียวกัน นะครับ ใช่ ใช่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกเลยนะ นะไม่อยากให้มีใครต้องมาสูญเสีย บนแผ่นดิน นี้อีกนะฮะ ไต รงผืน เดียวกันก็เป็นคนไทยหมดกันเหมือนกันทุกคนนั่นแหละนะ คะ ใช่ค่ะ คืออย่างน้อยเนี่ยอยาก ให้มองว่าเราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อืม นะ ญาติพี่น้องกันนี่แหละคนไทยเหมือนกันนะครับ ขอให้จับกุมผู้ก่อเหตุให้ได้แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว อืม ค่ะ